แต่เวลาหัวหน้าทำหัวหน้าทำอย่างนี้

หัวหน้ากลับมาทำให้ ฐานเสียงของพวกผมแตก
เท่าที่ตามสื่อมวลชนก็เก้าคนนะฮะเก้าคนแล้วก็ติดภารกิจสองคนก็เหลือเจ็ดคนนะฮะเจ็ดคนก็ บางคนก็โดนพรรคลงโทษไปบ้างอะไรบ้างแต่ผมยังไม่โดนนะลงโทษก็ไม่ให้เข้าประชุมพรรคอะไรประมาณนี้เราเล่นการเมืองแบบสร้างสรรค์เราเล่นการการเมืองแบบคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ค้าน ค้านอย่างเดียวค้านสุดโต่งค้านทุกเรื่องผมก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะ
กันนั้นได้เรียนตามตรงครับก็ไอ้เรื่องงูเห่าเนี่ยไม่กลัวนะฮะเพราะว่า แต่มันขัดมติพรรคมันก็ผิดมารยาทนะครับแต่ว่าในเรื่องอื่นเนี่ยเรายอมได้แต่ในเรื่องของพรกนี้คนอนุรักษ์นิยมผมก็ต้องทำตามความรู้สึกของผมนะซึ่งก็มีไม่กี่คนหรอกสำหรับผมเองแล้วเป็นสสของพี่น้องประชาชนเพราะนั้นพรรคจะรังเกียจรังงอนอะไรผมยังไงผมก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่
เป็นการประชุมพรรคนะก็แสดงความคิดเห็นนะฮะแสดงความคิดเห็นทุกคนก็อภิปรายลักษณะจะให้ทำอะไรท่านอาจารย์ปิยบุตรก็อภิปราย ทุกคนก็อภิปรายผมก็อภิปรายผมกับเขตหนึ่งสองคนที่อภิปรายบอกให้ให้รับก็หัวหน้าก็เรียกไปคุยฮะเชิญไปคุยฮะ เพราะว่าผมอภิปรายนะหัวหน้าท่านฟังแล้วท่านก็มองว่า ท่าทางเราจะโหวตสวนแน่ หัวหน้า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

อย่าไปพูดขนาดนั้นเลยนะหัวหน้าท่านคงจะมีเหตุผลนั่นแหละ
แต่นี่เหตุผลบางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้นะฮะ

คือคนเราเนี่ยนะเขาเรียกว่าคนกระตันอยู่
มันแสดงถึงคุณสมบัติของคนดี
เพราะฉะนั้นพรรคเนี่ยกับผมเนี่ย

คะแนนคุณธนาธรหัวหน้าพรรคส่วนหนึ่งคะแนนพรรคส่วนหนึ่ง
ซึ่งมาประกบกันแล้วผมได้เป็นสสมา

นะฮะเพราะฉะนั้นอะไรที่ตอบแทนบุญคุณพรรคได้เราก็จะทำ
แต่ต้องไม่ขัดต่อความรู้สึกของประชาชนมากนัก

แต่ขัดต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนมาก

คณะกรรมการได้แต่เขาก็เรียกผมไม่สอบนะ
ผมก็เรียนไปเนี่ยเรียนไปตามตรงอย่างที่คุยกับพวกท่านอย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้ว่าขับสสออกแล้วมันมีผลถึงปาร์ตี้ลิสต์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญผมก็ยังไม่ได้ดูถ้ามีผลถึงปาร์ตี้ลิสต์พรรคก็จะเสียหายนะ
เพราะว่าผมถ้าเขาขับผมเนี่ยเขาเอาคะแนนส่วนตัวผมออกไปด้วยอะไรด้วยเนี่ยมัน

เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมันจะต้องเสียหาย ดังนั้นก็เขาคงจะไม่ขับละผมว่านะ
โดยเฉพาะคุณศรีนวลเนี่ยได้คะแนนสูงสุดในประเทศ
เจ็ดหมื่นห้าพัน ซึ่งคุณศรีนวลก็อยู่ในกลุ่มผมนะฮะ
กลุ่มผมออกไปทั้งกลุ่มนี่ก็ หลายคะแนนอยู่นะ
แต่คงไม่มีอะไรหรอกคงจะปรับความเข้าใจกันได้ดีแหละไม่มีอะไร
พรรคเขาเขาคงไม่เลือกผมหรอกนะ
เพราะเขามองว่าผมดื้ออะไรประมาณนั้นนะครับ
ก็คงจะไม่ไม่ส่งผมสมัครหรือเขาจะส่งก็ก็ไม่รู้นะ
แต่มันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เราอยู่ตรงไหนก็ได้
ถ้าพี่น้องประชาชนเข้าใจเราพี่น้องประชาชนเลือกเรา
มันอยู่ตรงไหนมันก็มันก็สามารถทำงานให้พี่น้องประชาชนได้

เพราะว่าอาชีพนักการเมืองมันก็เป็นอะไรที่เหนื่อยเหมือนกันนะ
ผมเองก็เป็นสสสมัยแรกนะครับ
แต่ผมยืนยันว่าไม่เล่นละคร

ซึ่ง จะทำงานเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนประเทศชาติ

ใครทำหน้าที่ด้วยหวังผลอะไรอย่างไร

สายตาพี่น้องประชาชนก็จะจับจ้องอยู่นะฮะ